คุณผู้ชมครับมีภรรยาของคุณลุงวัยห้าสิบเก้าปีที่บุรีรำเนี่ย
ก็ติดใจสงสัยเรื่องสาเหตุการตายของสามี
สามีเนี่ยจมน้ำเสียชีวิตนะจากสภาพศพที่มีคนไปเจอนะ
แต่ภรรยาบอกว่ามันก็ติดใจแต่ไม่มีเงินส่งศพไปพิสูจน์
ตอนนี้ชาปนกิจไปแล้วนะ แต่วันที่หายตัวไปจากบ้านเนี่ย
ก่อนจะไปพบศพจมน้ำอยู่แบบเนี้ยไปกับผู้หญิงคนหนึ่ง

นี่ฮะนี่คือนายสมบูรณ์อ่อนฉลวยหรือว่าลุงจ่อยนะฮะอายุห้าสิบเก้าปี
พบศพในสระน้ำในพื้นที่ตำบลสำโรงใหม่อำเภอระหารทรายจังหวัดบุรีลำ
เมื่อสิบสี่สิงหาคมจุดเจอศพเนี่ยห่างจากบ้านสามสิบกิโลเมตร
นี่นะครับท่านผู้ชมครับ สภาพศพมีบาดแผลชะกันอยู่บนหน้าผากนะฮะ
คล้ายลักษณะเหมือนกับ การถูกฆาตกรรมหรือเปล่าเนี่ยที่ภรรยาเขาสงสัย
หลังจากเจอศพภรรยาติดใจนะฮะ จมน้ำตายแต่มีบาดแผลชะกันอยู่ตรงหน้าผาก
แต่ไม่มีเงินส่งศพสามีไปผ่าพิสูจน์มากกว่านั้น
ก็เลยต้องตัดสินใจชาปนกิจไปแล้วเมื่อวานนี้นะครับที่วัดโคกตะแบงตะมนต์ส้มปล่อยอำเภอโนนดินแดง
เนื่องจากไม่มีสตางค์อะไรมากนักที่จะสวดศพหลายวัน
แล้วก็การเสียชีวิตลักษณะแบบนี้ก็เลยต้องชาปนกิจศพนี่ฮะสวดแค่คืนเดียวนะครับ
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปนะครับวันนี้ไปที่บ้านของผู้เสียชีวิตนะครับ
อยู่ที่บ้านโคกรวดหมู่ห้าตะบนส้มปล่อยวันนี้ญาติญาติช่วยกันเก็บข้าวของของลุงจ่อยนะครับ
หลังจากที่ชาปนกิจศพเสร็จ เจอกับภรรยานะครับชื่อนางอรัญญาอายุห้าสิบห้าปี
ภรรยาบอกว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเป็นอย่างนี้ ก่อนที่จะสามีเสียชีวิตอ่าก่อนสามีจะเสียชีวิตเนี่ยนะ
สามีเสียชีวิตที่ไปเจอศพเนี่ยคือสิบสี่สิงหาคมค่ะไทม์ไลน์ก็คือสิบสองสิงหาคม
ประมาณห้าโมงเย็นวันนั้นสามีเนี่ยขี่จักรยานยนต์ออกไปพร้อมกับผู้หญิงคนนึง
นกอายุห้าสิบหกปี ซึ่งนางอรัญญายอมรับว่านี่คือภรรยาอีกคนนึงของสามี
จากนั้นสิบสามสิงหาคมผู้หญิงที่ชื่อนกโทรศัพท์มาหา บอกว่า สามีเนี่ยอยู่ที่บ้านนะ
ครั้งแรกโทรมาสองทุ่มแล้วโทรมาอีกครั้งตอนช่วงสามทุ่มนะสามทุ่มเนี่ยโทรมาสองครั้งนะครับ
โดยบอกเหมือนเดิมว่าเออเนี่ยตอนนี้ตาจ่อยเนี่ยอยู่ที่บ้านนะ อยู่ที่บ้านของคนชื่อนก
นางลัญญาบอกว่าก็ไม่เอกใจอะไรเพราะปกติ สามีก็จะไปนอนค้างที่บ้านของนกเนี่ยอยู่เป็นประจำอยู่แล้ว
ส่วนช่วงกลางวันก็จะขี่รถไปมาระหว่างบ้านของนางอรัญญากับบ้านของนกภรรยาอีกคนนึง
ซึ่งอยู่ที่อำเภอระหารทรายแต่ระยะห่างมันก็สามสิบกิโลเมตรนะ จนกระทั่งหกโมงเช้าวันที่สิบสี่สิงหาคม
มีญาติโทรมาบอกนางอรัญญา ว่านายจ่อยจมน้ำเสียชีวิตอยู่ในสระน้ำข้างบ้านนางนก
นี่นะฮะ นางอรัญญาก็เลยรีบไปดูพบว่าสามีอ้าวเสียชีวิตจริงนะครับ
และคาดว่าจากสภาพศพที่เจ้าหน้าที่บอกจะเสียชีวิตมาแล้วประมาณสองวัน
ริมขอบสระมีเงินอยู่สิบสามบาทนะครับเป็นเงินเหรียญสิบบาท
เหรียญสองบาทอีกหนึ่งเหรียญ เหรียญบาทเนี่ยอีกหนึ่งเหรียญเหรียญสิบบาทเนี่ยหนึ่งเหรียญ
มีแบบนี้อยู่ที่ขอบสระนะครับ แล้วก็ยังมีรอยเลือดบนใบตองแห้งพร้อมกับร่องรอยหญ้าแบบราบๆเป็นทางลงไปในสระ
คล้ายเหมือนกับมีอะไรถูกลากลงสระน้ำ แล้วที่ศพของสามีมีรอยอยู่ที่หน้าผากลักษณะรอยแตกแล้วก็มีเลือดไหล
นี่คือสิ่งที่ภรรยาบอกมันเป็นพิรุษ
สภาพบาดแผลแล้วก็หลักฐานที่อยู่ริมสะน้ำทำให้นางอรัญญาที่เป็นภรรยาเนี่ยนะครับ
สันนิษฐานว่าสามีต้องไม่ได้จมน้ำตาย
เพราะปกติแล้วเป็นคนหาปลานะ
เป็นคนชอบไปหาปลาหวานแหว่ายน้ำเก่งจะไปจมน้ำตายได้ยังไง
สันนิษฐานว่าต้องถูกทำร้ายแล้วถูกโยนทิ้งลงไปในสระน้ำแน่
แต่อันนี้ที่ทางนางรัญญาเขาบอกกับเรานะ
เขาอ้างว่าวันนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่บอกว่า
หากจะส่งศพไปตรวจพิสูจน์อย่างละเอียดเนี่ยนะ

เจ้าหน้าที่บอกว่าต้องใช้ค่าดำเนินการในการผ่าชนะสูตรศพเนี่ย
แต่ที่บ้านยากจนไม่มีเงิน
ก็มีแค่ทำการเกษตรอะไรพวกนี้นะครับ

ก็เลยต้องไม่ส่งศพไปผ่าพิสูจน์
แล้วก็ชาปนกิจศพไปเมื่อวานนี้
แม้ว่าจะยังติดใจสาเหตุการตายอยู่ก็ตาม
แต่เย็นวันนั้นน่ะ ไม่มีติดต่อมาเลย พอมาวันที่สิบสามอีก มีที่เขาแหละโทรมาบอกว่า พี่จอยอยู่ที่บ้านนะพี่จอยอยู่ที่บ้านนะ
อ้าวไม่ได้แล้วแล้วนกไปไหนก็แล้วนกไม่ได้อยู่กับพี่จอยเหรอนกไม่ได้อยู่ นกทะเลาะกันนกไม่ได้อยู่เขาก็ว่าแค่นี้อ่ามันแปลก
ตามจริงคนชื่อนกไม่ไม่เคยทิ้งพี่จ่อย ไปไหนต้องไปด้วยกัน กินต้องกินด้วยกัน ไม่เคยไปหลายวันไปทุกวันกลับทุกวันไปกลับไปกลับ แต่เขาไม่เคยค้างที่บ้าน ไปเป็นสองรอบสามรอบเขาก็กลับไปกลับ ถึงเขาไม่ไม่มาเขาค้างที่เขาก็โทรตลอดไง โทรตลอด
แค่สงสัย แค่นี้
ก็เราไม่กล้าจะพูดยังไงไปเราก็ไม่มีหลักฐานเราไม่กล้า
เพราะว่าเราคนยากจนพูดง่ายง่ายเนอ

คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราไปดูที่จุดเกิดเหตุด้วยนะคะ
ที่บ้านโคกจบกอำเภอละหารทราย

บ้านของนางนกปลูกคล้ายคล้ายกับเป็นเถียงนาติดกับสระน้ำในที่เกิดเหตุอะค่ะ ครับ
ทีมหน่วยกู้ภัยสว่างจัญญาธรรมบุรีรำ
จุดอำเภอละหารทรายก็ไปกับทีมข่าวของเราด้วยแล้วก็ไปชี้จุดนะคะ
คือสระน้ำอยู่ติดกับกระท่อมของนางนกเลยแบบนี้ค่ะ
จุดที่พบศพระดับน้ำลึกประมาณหัวเข่า
ที่พื้นย่าราบเป็นทางลงไปในสระด้วยนะคะ
รอยเลือด มีรอยเลือดอยู่บนใบตองแห้ง คือเห็นแค่นิดเดียว
เพราะเมื่อคืนนี้ฝนตกรอยเลือดตรงนี้มันก็จะจางไป
กู้ภัยบอกว่า เงินสิบสามบาท ถ้าเจอหลังพบศพตามความเชื่อท้องถิ่น
อาจจะเป็นการเหมือนกับไปเรียกขวัญหรือซื้อทาง
แต่ถ้าหากมาแล้วเจอเลยก็ไม่น่าจะเกี่ยวกับผู้เสียชีวิตค่ะ
แผลฉีกขาดบริเวณหน้าผากตรงกลางเลยครับ แผลยาวประมาณสองเซน น่าจะเสียชีวิตมา ใช่ ที่แรกหน้า ญาติเขาติดใจที่จะส่งศพเข้าไปเข้าไปชนะสูตรนะครับ เพราะว่าเขาไม่แน่ใจว่าเป็นการฆาตกรรมหรือเปล่า
ว่าเสียชีวิตก่อนจมหรือเปล่าหรือว่าจมแล้วก็เสียชีวิตนะครับ

คกดินดินธรรมดาทั่วไป

ไม่ค่อยไกลมากอยู่ใกล้กันเนี่ยครับ

ของอะไรไหมหรือว่าเป็นของเจ้า

คนเสียชีวิตเอง ก็อันนี้ถ้าว่ามาถึง

เกี่ยวครับ เพราะว่าถ้าว่าเป็นการซื้อทางนะครับมันต้องมีคนมาเรียกขวัญก่อน
ถึงจะมีการวางเสื่อนซื้อทางได้
แต่ถ้ามันวางอยู่แล้วก็น่าจะเป็นของคนเสียชีวิตเองหรือเปล่า
ทีมข่าวของเราก็พยายามตะโกนเรียกนางนกนะคะ
ผู้หญิงที่ในจ่อยอยู่ด้วยก่อนเสียชีวิตนะคะ

คุณพัชรวรินทีมข่าวของเราก็เลยเข้าไปดู
มีผู้หญิงคนนึงนอนอยู่แบบนี้ค่ะ อ่า
ก็เลยถามว่าใช่ป้านกหรือเปล่า

แต่ลุกไม่ไหวเหมือนคนเมาค่ะ

ก็เหมือนกับนอนแล้วก็เมาแล้วก็พูดตะโกนในลักษณะที่ว่า

รอจ่อยอยู่ที่นี่ อยู่นี่เหรอคะ จ้ะ ก็นี่แหละที่
เขานี่ไง ก็นอนรอเขาอยู่เนี่ย

ลักษณะก็เหมือนโศกเศร้าเสียใจ
จะยังรอลุงจ่อยอะไรประมาณอย่างนี้
คือที่คุณพัชรินพยายามถามกับป้านกเนี่ยนะฮะ
คือป้านกเนี่ยบอกว่าสิบสองสิงหาคมวันนั้นเนี่ย
ขี่จักรยานยนต์ออกมาจากบ้านของลุงจ่อย
แล้วก็มาส่งลุงจ่อยไว้ที่ร้านค้าของป้าบัตร
ซึ่งเป็นญาติกันอยู่ริมถนนไม่ห่างจากเถียงนาของทางป้านกมากนัก
จากนั้นตัวเองก็ขี่รถไปหาญาติอีกตำบลหนึ่งแล้วก็นอนค้างคืนอยู่ที่นั่น
แล้วไม่ได้ติดต่ออีกเลย ไม่ได้ติดต่ออะไรกับทางในจ่อยอีกเลย
วันรุ่งขึ้นโทรศัพท์ไปหาในจ่อย ติดต่อไม่ได้นะ
ก็ฝากข้อความเอาไว้นะครับคิดว่าในจ่อยเอออาจจะกลับบ้านแล้ว
เพราะก่อนแยกกันช่วงเย็นสิบสองสิงหาคมเนี่ยอันนี้ยอมรับว่าทะเลาะกัน
เนื่องจากในจ่อยเนี่ยมาหึงหวงเธอที่เธอเนี่ยมีผู้ชายมาติดพันธุ์ประมาณเดือนนึง
แล้วขู่ว่าถ้าเกิดไปมีคนใหม่นะเดี๋ยวจะฆ่าให้ตายแล้วจะฆ่าตัวตายด้วย
กระทั่งเช้าสิบสี่สิงหาคมป้าบัตรโทรมาบอกว่าในจ่อยจมน้ำเสียชีวิต
ซึ่งทางป้านกเนี่ยเขายืนยันว่าตัวเองไม่รู้เห็นการเสียชีวิตอะไรของนายจ่อยทั้งสิ้น
แล้วก็เชื่อว่าไม่มีใครมาทำร้ายด้วยคงจะตกลงไปในสระน้ำแล้วก็เสียชีวิตเอง
ตำรวจก็คุยกันเหมือนกันตำรวจเขาก็มายืนดูเขาว่าไม่ใช่ไม่ใช่ฆาตกรรม
ลุงจ่อยเนี่ยเขารักคนนี้มาก เขารักคนนี้มาก แล้วเขากลัวคนนี้น่ะจะไปมีคนอื่น
เมียแกก็รู้เมียเก่าแกน่ะก็รู้แล้วแกก็จะระแคะระคายตลอด
ใช่เรื่องนี้แหละ เราไม่คิดว่าแกจะทำอย่างนี้จริง
ก็เสียใจเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าไม่เสียใจเราก็เสียใจเหมือนกันแหละ
แต่ว่าทางป้าอรัญญาภรรยาของลุงจ่อยอะ เขาบอกว่า ทางป้านกเนี่ย ค่ะ
เขาโทรมาเมื่อค่ำสิบสามสิงหาคมโทรมาอยู่สองรอบ
บอกว่าลุงจ่อยอยู่ที่บ้านนะลุงจ่อยอยู่ที่บ้านนะ ซึ่งทางป้านกบอกว่า
ตัวเธอก็ไม่ได้อยู่ที่บ้านตรงที่ว่าลุงจ่อยอยู่ที่บ้านเนี่ย
เธอเนี่ยแยกกันไปตั้งแต่สิบสองสิงหาคมแล้วเธอไปที่บ้านญาติ
มีป้าบัตรเนี่ยเห็นเพราะว่าลุงจ่อยเนี่ยไปส่งตรงนั้น
เราก็เลยไปที่บ้านป้าบัตรนะครับ แต่ป้าบัตรไม่อยู่บ้านนะฮะ
เจอสามีป้าบัตรนะครับซึ่งก็ยืนยันว่าเย็นวันที่สิบสองสิงหาคม
ทางนางนกเนี่ยเขามาส่งในจ่อยไว้หน้าบ้านป้าบัตรจริง
แล้วก็แยกกันไปค่ะส่วนทางในจ่อยเนี่ยเดินไปแถวเถียงนา
นกไม่ได้ไปด้วย หลังจากนั้นก็ไม่เห็นนางนกกลับมาที่บ้าน
มารู้ข่าวกันอีกทีก็คือนี่ฮะในจ่อยเนี่ยไปจมน้ำเสียชีวิตตรงนี้แล้ว
แต่ตอนนี้ก็คือศพเนี่ยชาปนกิจไปแล้วไง ไม่ได้ส่งศพไปชนะสูตรอย่างละเอียด